ไปดูคลิปน่ารักสงกงสงการแล้วก็

แล้วทำไมลูกขนาดนี้ไปดูเลยค่ะ

เวลาแม่บ่นทำไง

ลีลาเยอะมาก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ใจพี่โอโอ้ยตายแล้ว
น้องเขินหรือว่าน้องอะไรพี่แจ๊คเนี่ยเออน่ารักนะเลสซิ่ง

ขวัญใจชาวไทยรัฐเลยนะจ๊ะบอกเลยอะไรวิ่งเล่นกันทุกเช้าเลย
สำหรับพวกเรานะคะรักน้องเสมอนะจ๊ะ